วันนี้บอกเลยว่าใครที่ไปลานพักพารากร

กลับมาไทยในรอบเจ็ดปี

เมื่อวานนี้อากาศที่เมืองไทยว่าร้อนแล้ว
ยิ่งทวีความร้อนเพิ่มขึ้นไปอีก
เพราะดีกรีความฮอตของพระเอกดังแดนกิมจิอีมินโฮ
ฉันรักเขามาตั้งนานแล้ว
นี่มาร่วมเดินพรมแดงในงานอีเวนต์นะคะ
หลังจากที่ไม่ได้มาเมืองไทยนานถึงเจ็ดปี
ปีแต่ความหล่อเขาไม่เปลี่ยนไปเลยอะแม่

ใช่ค่ะซึ่งหนุ่มอีมินโฮเนี่ยได้เดินทักทายแฟนนะคะ
ที่มารออย่างใกล้ชิดเลยดูสิดูแบบเฟลลี่น่ารักเป็นกันเอง
และเจ้าตัวเนี่ยยังได้ขอบคุณแฟนคลับ
ที่มารอต้อนรับแล้วก็ยังบอกว่า
คิดถึงทุกคนมากด้วย

เราได้เจอกับแม่แอฟทักษะออนค่ะ
แต่ก่อนเล่าข่าวนี้ขอร้องเพลงนิดนึง

คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง

ร้องเพลงนำมาขนาดนี้เพราะว่าเราจะเล่าให้ฟัง
เรื่องหัวใจของแม่แอฟ

แม่แอฟยอมรับด้วยตัวเองนะคะว่า
ตอนนี้มีรักครั้งใหม่แล้วค่ะ
เรื่องจริงจากปากแม่ค่ะ
เชื่อว่าใครที่ติดตามเรื่องราวหัวใจของแม่แอฟช่วงนี้ต้องบอกเลยนะว่า
เป็นสาวโสดที่เนื้อหอมสุด

มีข่าวกับหนุ่มฮอตหลายคนนะ
อย่างเช่นคุณทิมพิธา

ทำเอาหลายคนลุ้นว่าเฮ้ยใครล่ะ
ใครจะเป็นนุ่มรู้ใจของแม่แอฟ

แอฟเนี่ยยอมรับผ่านสื่อแล้วนะคะว่า

เปิดใจให้กับรักครั้งใหม่แล้วนะคะ

แม่ยังไม่ขอบอกว่าเป็นใคร

ส่วนใครที่กำลังจิ้นความน่ารัก

แอฟบอกไม่ติดไม่ติดเลย
จิ้นและฟินมีความสุข

โฟกัสกับหัวใจพี่แอฟมากเลยค่ะตอนนี้ แอฟก็พยายามโฟ

จริงอันนั้นมัน

จะใช้คำว่าจิ้นหรือตีความหรืออะไรก็แล้ว
แต่ถ้าถ้า happy ก็แอฟก็ happy ค่ะ

สวยมากค่ะจะเป็นใครก็ได้ที่ดีต่อใจแม่
เราเชียร์หมด ใช่ค่ะอีกหนึ่งสาวที่มาร่วมงานนี้เหมือนกันก็คือ เราชอบหมดนะ
สาวดิวหรือว่าคุณแม่ลูกดิวโอ้โหหลังจากที่บินไปบินมาระหว่างเมืองไทยและไต้หวันช่วงนี้อยู่เมืองไทย
ก็เลยแบ่งเวลามารับงานให้ได้เจอหน้าค่าตากันบ้างคุณผู้ชมยังสวยฉ่ำเหมือนเดิมนะ
ซึ่งแม่ดิวเนี่ยก็ขออัปเดตชีวิตช่วงนี้สักหน่อยแม่ดิวเผยถึงข่าวดีที่เพิ่งจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ก็คือคอนโดหรูที่มีห้องติดกันสองชั้นใหญ่โต
คือเหมาทั้งฟลอร์ไปเลยคือเหมาทั้งชั้นไปเลย
ตั้งใจซื้อเพราะอยากให้ลูกชายมีพื้นที่ในการวิ่งเล่น
เพราะว่าเด็กคืออยู่ในพื้นที่คับแคบมันจะอึดอัดอะเนาะ
แล้วด้วยความว่าเออเขาก็มีกำลังอะทำไมอะเออ
แต่พอเราไปถามถึงมูลค่าแม่ดิวบอกอันนี้ขอข้ามไปก่อนได้ไหม
เพราะเดี๋ยวบอกมูลค่าไปก็จะโดนดราม่าไม่จบไม่สิ้น

เป็นยังไงบ้าง
ค่ะก็ ยังไม่ได้เข้าอยู่เลยค่ะ
ใช่แต่เลิกแต่เลิกก็คือต้องวันนั้น
ตอนนี้ก็คือมีการรีโนเวทยังไม่ได้เข้าอยู่ยังไม่เสร็จเลย
ก็เราชอบที่นั่นแล้วก็ถูกฉลกกับเรา
ใช่อยู่แล้วเฮงอยู่แล้วดีอยู่แล้วปังอะไรอย่างนี้
ไม่ได้หรูหราไม่ได้ไฮโซอะไรหรอก
เราก็ทำในฐานะพ่อแม่เราอะเนาะให้ทำในฐานะพ่อแม่ให้ดีที่สุด อื ม นะคะ ก็ เป็นแบบว่าความเหมาะสมของแต่ละคนเนาะอืมค่ะ ใช่ โอ้โ ห ค่ะใช่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือน กันแต่เอาจริงๆชีวิตคุณแม่ลูกดิวตอนนี้ดีดี